ทางพ่อแม่ของน้องการนะคะตอนนี้ยังคงติดใจเรื่องของสาเหตุการตายของลูกชายค่ะ
โดยมองว่าทำไมเสื้อแล้วก็กางเกงของน้องเนี่ยกระจายไปอยู่คนละทิศคนละทางบริเวณจุดพบศพนะคะ
เรื่องราวนี้ที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนระดมกำลังค้นหาชิ้นส่วนศพของน้องการเด็กชายวัยหกขวบที่พบเป็นศพเมื่อวานนี้
โดยเดินสวนกระแสน้ำในลำธารของหมู่บ้านราวสองกิโลเมตร ระดับน้ำในลำธารลึกตื้นสลับกันไป
โดยจุดที่ลึกที่สุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตร จุดที่ตื้นที่สุดคือ สี่สิบ เซนติเมตร
ขณะที่บางส่วนเดินฝ่าสวนเส้นทางค่อนข้างลำบากเพราะในพื้นที่มีฝนตกทำให้บางจุดพื้นที่ค่อนข้างลื่น
สุดท้ายต้องยุติการค้นหาเพราะฝนตกลงมาอย่างหนัก พ่อน้องการเผยว่าสาเหตุที่ให้น้องการอยู่กับน้องชาย
เพราะตัวเองต้องไปรับจ้างที่จังหวัดตากและไม่เอาน้องไปอยู่ด้วยเพราะเห็นว่าย้ายโรงเรียนย้ายถิ่นฐานบ่อย
อยากให้เริ่มปรับตัวเพราะเริ่มโตแล้ว ที่ผ่านมาก็จะติดต่อผ่านน้องชายให้ถ่ายคลิปน้องมาให้ดูตลอด
ส่วนอาของน้องการซึ่งเป็นน้องชายของพ่อติดใจสาเหตุการตายเพราะเสื้อและกางเกงอยู่คนละทิศละทาง

คือคอเสื้อมันไม่มีข้างหลัง
ใช่ไม่มีก็ที่ดูที่ท่านลองให้ดูไม่มี
มันย้วยแล้วมันก็ต้องขาดแล้วหัวน้องไม่ใช่หัวเล็กกางเกงมันลุ้ยอะ
มันดูไม่รู้เรื่องหรอก
ณะที่ผลชนะสูตรนิติเวชโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี
เบื้องต้นพบว่าไม่มีน้ำในปอดและไม่ได้เสียชีวิตเพราะถูกทำร้าย
เพราะชิ้นส่วนที่หายไปเป็นไปได้ว่ามาจากสภาพศพที่เน่าเปื่อย
มีความยุ่ยพอที่สัตว์จะกัดแทะหรือกระชากออกจากลำตัวได้
จึงมีร่องรอยการกัดของสุนัขและยืนยันไม่ได้ว่าถูกสัตว์มีพิษกัด

โดยต้องส่งชิ้นส่วนของร่างกายที่เหลืออยู่ทั้งหมด
ตั้งแต่ศีรษะลงมาถึงลำตัวไปตรวจเพิ่มเติมที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสารพิษของสัตว์คาดว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
จึงสรุปสาเหตุการเสียชีวิตได้ ข่าวไทยรัฐทีวี